คนงานทำสวนนะฮะตัดย่า
และทีนี้วูบฮะวูบแล้วก็ล้มลงไป

ล้มลงไปในสระน้ำแห่งนี้จนเสียชีวิตเนี่ยนะครับ
นี่เป็นเหตุสลดที่เกิดขึ้นในสวนบางกระเจ้าฟาร์มซอยเพชรหึง ยี่สิบเอ็ดทับหนึ่ง
ถนนเพชรหึงหมู่ห้าตำบลบางยออำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการนะครับ
คนตายก็คือนายอาเชอตาล่าอายุสี่สิบสี่ปีเป็นชาวเชียงราย
เป็นคนงานทำสวนครับจมร่องน้ำเสียชีวิตลักษณะคว่ำหน้า
สะพายเครื่องตัดย่าหนึ่งเครื่องไว้ลำตัวด้วยนะคุณนะ
มีกระเป๋าสะพายสีส้มดำหนึ่งใบแล้วก็พบทรัพย์สินภายใน
มีทั้งโทรศัพท์มือถือหนึ่งเครื่องนาฬิกาสองเรือนแล้วก็บัตรประจำตัวนะครับ
โดยอาสาสมัครมูลที่ร่วมกระตันยูพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่กู้ชีพอบตบางยอ
นำร่างผู้เสียชีวิตขึ้นมาจากน้ำตรวจสอบสภาพศพเบื้องต้น
ไม่พบร่องรอยการถูกทำร้ายคาดว่าเสียชีวิตมาไม่ต่ำกว่า๑ชั่วโมง
ตอนที่เจ้าหน้าที่ไปกู้ศพนะครับเพื่อนร่วมงานเล่าให้ฟังบอกว่า
เขาและผู้เสียชีวิตทำงานตั้งแต่แปดโมงเช้า
ขณะเกิดเหตุเขาและผู้เสียชีวิตยืนอยู่ห่างกัน
กำลังตัดย่าอยู่ห่างกันประมาณสิบเมตรนะครับ
ตัวเขาเองรับหน้าที่ตัดต้นมะม่วงผู้เสียชีวิตรับหน้าที่ตัดย่า
ก็เลยสะพายเครื่องตัดย่าอยู่ทำงานกันตามปกติแล้วฮะไม่ได้สนใจซึ่งกันและกัน
ผู้ว่าจ้างเดินมาถามว่าเอ๊ะทำไมเสียงเครื่องตัดย่ามันเงียบไปนานจังนะครับมันเงียบไปนานจัง
ก็เลยมองหากันนะฮะว่านายอาเชอไปตัดย่าตรงไหนปรากฏว่าไม่เจอครับ
แล้วมาดูอีกทีที่ร่องน้ำพบกลายเป็นศพแล้วคุณ ไม่มีใครช่วยได้นะฮะอืม
เพราะว่าเครื่องตัดย่าที่สะพายไปด้วยรวมถึงกระเป๋าอะไรมันมีน้ำหนัก
มันก็ถ่วงเขาจมน้ำเหมือนกันนะครับ
ก็ช่วงเวลาสิบโมงเขาถึงทราบกันนะฮะว่านายอาเชอจมน้ำไปแล้ว
และผู้เสียชีวิตมีโรคประจำตัวคือลมชักคาดว่าตอนตัดย่าตากแดด
น่าจะเกิดอาการลมชักหรือวูบจนกระทั่งลื่นตกน้ำไปนะครับ เขาพูดว่าเขาเป็นโรคอะไร ลมชักเนาะได้ยินเขาว่าเนี่ย ไปทำงานในโกดังทรัพย์สถาพรเนี่ย อ๋อ
ทำงานด้วยกันเขาบอกเป็นลมชัก อืม แล้วตอนนั้นลุงไม่ได้ยินเสียงอะไรเหรอ ได้ยินเขาได้ยินเขาพูดเลย เจ๊อยู่บ้านอยู่บนบ้านเลยไหว้พระอยู่ก็ว่าเครื่องมันหายไปนานไปไหนแล้วไอ้ไหนเครื่องเครื่องมันเป็นไรเปล่าเครื่องเสียเปล่าเลยมาหาเจ๊เลยเดินมา อ๋อ อ่าเนี่ยแหละครับคุณผู้ชมตอนเกิดเหตุไม่มีใครเห็นเลยนะฮะตำรวจสภพระประแดงนะครับจะส่งร่างผู้เสียชีวิตไปสถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจ
วจเพื่อชนะสูตรหาสาเหตุการตายที่แท้จริงนะฮะแล้วก็ต้องติดต่อญาติมารับศพไปดำเนินพิธีทางศาสนาต่อไปนะครับ